ชาวบ้านพร้อมกับร่างทรงคนดัง
เขามาประกอบพิธีขอเลขเด็ด
เขาเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ได้โชคลาภสมใจ
ว่ากันว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ

หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในชื่อของต้นโพเฮียน

โพเฮียนแห่งบ้านโคกสว่างย่านรี
อยู่ในตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

อาจารย์เริง อาจารย์เริงมาแล้ว
อาจารย์เริงมาเป็นผู้ทำพิธีให้
ด้วยการหยดน้ำตาเทียนสีแดงลงในขันน้ำมนต์แบบนี้
แล้วก็ท่องมนต์เป็นภาษาเขมรนะ
ลองไปส่องดูที่อ่างน้ำมนต์ขันน้ำมนต์กันหน่อยซิว่า
ลักษณะออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างนี่

ท่องคาถาไปท่องมนต์ไป
แล้วอาจารย์เริงเนี่ยนะยังจับ
น้ำตาเทียนที่ได้ออกมาเป็นก้อนกลุ่มเนี่ยนะ

เป็นแบบการผสมผสานการ
คิดวิเคราะห์แยกแยะที่แตกต่างกัน

มีให้ได้ติดตามอีกแล้วครับท่าน ใช่ครับ
ใครที่อยากเห็น แบบ ชัด นะ แน่ นะ คุณ
ดูก้านทูบก็ได้เขาบอกว่า

ส่วนจะชัดเจนพอไหมอันนี้ตอบไม่ได้

จะรู้ได้ไงว่าจะไปทางไหน

แต่เดี๋ยวเอาง่ายนะทำใจดีไว้

ส่วนนี้เขามีความเชื่อเด็กจับแล้วจะให้โชค
โอ้ เด็กก็จับจับมันเยอะเลยแหละ จับไปจับมา
จับไปอันนั้นไม่เอาเปลี่ยนอันนี้ เออ มันแล้วแต่จริงนะ
ก็ต้องเลือกเองอยู่ดี เอาว่ากันไปเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยง ครับ